เรารู้ใช่ไหมว่าข้ามไปเลยมันดีกับเรายังไง

แล้วตอนนี้รับตังค์เลยจากเดิมตะกี้มีสองหมื่น
เปิดได้แผ่นข้ามไปเลยตอนนี้ทิวรับราคาสี่หมื่น
สิ่งที่น่าฟังกว่าตอนนี้คือเพลงหน้าเพลงที่สี่ตามเป้า
หกหมื่นรออยู่ กับสองตัวช่วยที่ยังไม่ได้ใช้
มีแววว่าแหม่หกหมื่นที่จะเอาไปทำบ้านนี่มันน่าจะได้นะ
เขาเรียกว่า top form โอ้โห top form
ลีลาแบบมันน่าหยิกเลย
ลีลาไม่น่ารอด ลีลาไม่น่ารอดไปพ้นสตูได้

โอเค โอเคนะ Are you ready? Yes. โอ้ โอ้

ทิวนักสู้ตัวจิ๋วของเราตั้งเป้าหมายเอาไว้หกหมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม
เพลงตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่แล้ว
ดูสิว่าวันนี้จะคว้าหกหมื่นบาทจากรายการเราได้ไหมนะ
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท มาเลยครับ

เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เป็นลูกทุ่งภาคกลางแล้วก็
เพลงนี้ดังตั้งแต่เรายังไม่เกิดมั้งเนี่ยรู้จัก
ไหมเพลงนี้ เฮ้ยจริง รู้จัก
เป็ดจ๋า เป็ดจ๋าเปล่า

เคยร้องเหรอแล้วร้องได้ไหมครับ

เอายังไงดีล่ะทีนี้ถ้าเกิดไม่แน่ใจ
ตัวช่วยยังเหลือสองตัวช่วย เหลือสองตัว

แต่ถ้าเกิดร้องผิดคำเดียวก็ไม่ได้
เปจ๋าเนี่ยไปเลย

ตัดสินใจให้ดีปรึกษาแม่ปรึกษาคุณตาได้

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ เขาสู้ค่ะเพราะว่าเขาตั้งเป้า
เวลาเขาว่างก็จะมาเอาหกหมื่นเพื่อไปสร้างบ้าน

ที่ใช้ได้จะเก็บเขาไว้ทำไม
ตัวช่วยครับในเพลงนี้ทิว

ใช่ใช่ใช่

สอง

แผ่นที่สองนะครับที่ทิวเลือกนะครับนั่นก็คือร้องผิดได้หนึ่งคำ
ก็ยังถือว่าช่วยอยู่นะครับแต่อาจจะยังช่วยไม่พอเพราะฉะนั้น
เหลืออีกหนึ่งแผ่น ตัดสินใจเลือกให้ดี
แผ่นที่สองเลือกไปแล้วแผ่นที่หกเลือกไปแล้วนะครับ
แผ่นสุดท้ายนะครับเลือกได้คือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สามแผ่นที่สี่แผ่นที่ห้านะครับน้องทิว
น้องทิวเลือกแผ่นไหนครับ

ครับ ห้า นี่คือตัวช่วยแผ่นสุด

ทิวนะคะ แผ่นที่ห้าก็คือ
ได้ฟังเพลงต้นฉบับครับ
เอาล่ะ ตอนนี้ตัวช่วยที่ทิวเปิดได้สองตัวสุดท้ายคือ
ร้องผิดได้คำนึงกับฟังเพลงต้นฉบับหนึ่งท่อน
ท่อนที่ทิวคิดว่าไม่มั่นใจคือท่อนไหน

ท่อนนั้นฉะไหนถึงผิดวาจา
โอเคงั้นเดี๋ยวเปิดให้ฟังตั้งใจฟังนะ
มองฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร
ไฉนถึง
ผิดวาจา โอเค ทิวครับพอถึงท่อนนี้ทิวต้องร้องให้ตรงตรงนี้เลยนะ
มีโอกาสผิดได้คำหนึ่งในเพลงนี้

เลยนะโอเคทำสมาธิให้ดี

เพลงนี้ มีมูลค่า

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ

และคำนึงกับการนำตำรวจ
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
แต่เจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุราจึงลองควรหา ใจจะหลบหน้าไปไหน
ไก่จ๋า ขอเพียงห่างตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา
แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉัน แทบบ้า นอนองน้ำตา

ไก่จ้า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบลอยชกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆ
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต